ตื่นเต้นค่ะ นี่ก็จะถามนี่ก็จะ
เขาจะถามผมตลอดเลยว่าแบบต้องตอบยังไงต้องแบบ

เฮ้ย just เป็นตัวเองคือ

เราเข้าใจว่าเราอยู่กับสื่อมาแบบหลายปี

เขิน พูดถึงเรื่องอนาคต

นี่เขาตื่นเต้นไงก็เลยต้องตอบตอบแทนนะ

ค่ะเขาก็คอยให้กำลังใจ support ทุกอย่าง

เขาก็คอยแนะนำทั้งแบบหลายอย่าง
ทั้งวิธีการคิดในระบบการทำงาน
ก็รู้สึกว่าเขาก็เป็นสิ่งดี
ค่ะ อย่างเรามาเป็นแฟนอนันดาเราหนักใจเลยไหมครับ หนักใจอะไรไหมหรอ บอกความจริงได้แหม เอ อ ก็ก็ เรื่องที่ที่ที่ผมเคยเคยบอกไป ว่าคือผมอะ
เป็นคนที่อยู่ตรงนี้มามานานแล้วเราเราคุ้นชินกับการที่เราอยู่ต่อหน้าสื่อ
ช่วงตอนคบกันแรกๆก็คุยกันว่าแบบมันคงต้องมีอะไรอย่างนี้นะเขาก็แบบ
ได้ไม่มีปัญหาแต่เราก็บอกว่ามันมากกว่าที่คุณคิด แล้วก็ตอนที่มันเริ่มมีข่าวก็ยอมรับก็ตกใจกันนิดนึง
เราก็ต้องคุยกันว่าแบบเฮ้ยอย่าอย่าไปคิดมากอะไรเงี้ย แล้วก็แค่เป็นเป็นตัวเองฮะซึ่ง พอทุกวันนี้ก็ดีขึ้นก็เริ่ม เริ่มคุ้นขึ้นนะฮะ ปรับตัวยากไหมครับพี่ แรกๆแล้ว แรกเราอาจจะโดนเปิด วาร์ปบ่อยคือ
คือพูดตรงๆว่าจริงๆนะเป็นคนทำงานเบื้องหลังนะเป็นดีไซเนอร์อะไรเงี้ยนัทอาจจะไม่ได้เป็นคนที่อยู่ตรงนี้ก็คือจริงๆนะก็เจอพบปะพี่ๆสื่อมวลชนบ้างแต่เป็นส่วนใหญ่สายแฟชั่นอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นนิดนึงที่อาจจะตอบเรื่องส่วนตัวอะไรเงี้ยก็ต้องพูดไว้ก่อนว่าจะแบบไม่รู้ว่า จะจะทำตัว
ยังไง เท่าไหร่ โฟกัส เอ่อ เมื่อกี้พี่พูดอะไรนะคะ บอกว่า
เป็นแฟนเราอะกดดันมาก
เขาไปสิแบบง่ายมากสบาย
ไม่ไม่ไม่ไม่กดดันแต่
แต่พอ แต่พอโดนแบบถามอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบถามว่าตอนนี้รู้สึกกดดันไหมก็ตอนเนี้ยรู้สึก

ไม่ไม่สังเกตอะเมื่อกี้นี้เรายืนกันอยู่ตรงเนี้ย แล้วเรา นั่นสิ

เดินหน้าหน่อยเดินหน้า น้องถึงไม่ตกแล้ว ก็กดดันแต่ว่าผ่านมาได้
ก็คือจริงถ้าถามนัทเองนัทเองก็นัทก็รู้อยู่แล้วว่าพี่ว่าพี่เขาเป็นคนในวงการตรงนี้นัทรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งยังไงก็จะต้องเจอพี่ๆทราบกันแล้วมาถามอะไรเงี้ย
แต่ที่ผ่านมาคือนัทรู้สึกว่านัทไม่เคยปิดเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ
แต่นัทรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นที่เราอาจจะต้องลงรูปคู่กันอะไรอย่างนี้
พอเรารู้สึกว่าก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ก็คือคบกันเหมือนคนปกติอะไรเงี้ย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

แฟนผมเป็นดีไซเนอร์จัดงานแฟชั่นโชว์ผมก็มา support
อย่างที่ เขาควรต้องทำกันอยู่แล้วครับ
อย่างนี้เป็นการเริ่มวางรากฐานกับอนาคตชีวิตคู่แบบจดทะเบียนขอแต่งงาน

ไม่ไม่ไม่คือเรื่องอนาคตก็คือส่วนอนาคตเราก็คุยกันอยู่เรื่อยฮะ
ซึ่งมันจะเป็นยังไงก็ผมก็ต้องขออนุญาตเก็บไว้เป็นส่วนของอนาคตไป
จริงเรามีคิดจะออกแบบเสื้อผ้าให้เขาบ้างไหมครับ?
นี่ไง นี่ชุดนี้เขาทำให้ผมนะ ปกติเขาไม่ทำ

โดนบังคับ
เดี๋ยวเสร็จเนี่ยผมต้องเอาไปแบบขึ้นหิ้งเลยนะชุดนี้
อยากแยกระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว
อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าถามนัทตรงๆ คือพี่ก็เห็นว่านัทแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจทำโชว์มากๆ

ปีนี้ก็เลยบอกว่าไม่ได้ยังไงก็ต้องทำให้เดี๋ยวโดนงอน
ต้องดีไซน์ยังไงบ้างสำหรับ character ของเขา ใส่อะไรก็ได้เนาะ
ใส่อะไรก็ได้นางบอกว่านางใส่อะไรก็ได้นางก็หล่ออยู่แล้ว โม moment ที่ที่เห็นชุดนี้ครั้งแรก
พอพี่นัทเอามา ให้คือ
คือด้วยทรงเราคุยกันนะว่าผมอยากได้ชุดหมี อยู่แล้ว
แล้วเขาก็เอาผ้ามาโชว์ผมอีกทีหนึ่งว่าเราจะขอใช้ผ้าอย่างนี้
แล้วก็มีแบบตัดด้วยปกยีนอะไรอย่างนี้
ซึ่งชอบมากมันแบบสไตล์ผมมาก
ก็เปิดแบรนด์ใหม่สำหรับผู้ชายพี่นันดาเลยให้พี่นันดา โอ้ย เดี๋ยว เอา เปิด

เปิดเพื่อแบบตัดเสื้อผ้าให้ผมคนเดียวอย่างนี้เหรอ
นี้ก็ล้นตัวอยู่แล้วเนี่ย ถือว่าสองปีถึงที่ผ่าน
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆกับการใช้ชีวิตกัน ค่ะ happy เนาะ happy ใช่ไหมครับเป็นแฟนกันดาสองปีที่ผ่านมา พี่เขาก็ดีกับแนทค่ะ ดี โอ้ เขาแค่ถาม โอเคนะ

แป๊บนึง

ขอบคุณค่ะ